ไปดูเรื่องเศร้ากันหน่อยนะคะมีคุณตาคนนึงค่ะ
แกเป็นคนขายลอตเตอรี่นะคะแกก็ปั่นจักรยาน
ทีนี้แกปั่นผ่านตรงท่อระบายน้ำแล้วแกเห็นว่าโอ้โห
มันมีเหมือนแบบย่าเหมือนวัชพืชขึ้นโผล่ออกมาจากรูท่อ
แกก็มองว่าแถวนี้น้ำท่วมบ่อย
อาจจะเป็นเพราะวัชพืชเหล่านี้แหละแกเลยจอดจักรยาน
แล้วก็ลงไปดึงไปถอนนะคะหวังว่าเออมันจะได้ระบายน้ำดีขึ้น
ปรากฏรถเก๋งสีขาวไม่รู้มองไม่เห็นหรือว่าอะไร
พุ่งชนแกเต็มแรงจนแกเสียชีวิตเลยค่ะ
นี่ค่ะนี่คือคุณลุงเกียรติศักดิ์กงประโคนนะคะแกเป็นชาวบุรี
สิบเจ็ด ปี นี่เป็นท่อแรกที่แก
พอได้รับรายงานก็รีบลงพื้นที่มาปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ปั๊มหัวใจแล้วก็ส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายคุณลุงเกียรติศักดิ์เสียชีวิตนะคะ

ส่วนรถคันที่ชนก็ไม่ต้องสืบนะคะ

ป้ายทะเบียนหลุดออกมาครับทิ้งป้ายทะเบียนเอาไว้ตำรวจก็เก็บสิคะ

เขาก็มามอบตัวเองนะคะ
เดี๋ยวจะมีป้ายทะเบียนที่หลุดอยู่แล้วเจ้าหน้าที่นี่
นี่ค่ะเห็นชัดเลยเนี่ยเก้ากลสองเจ็ดห้าเก้านะคะตำรวจเก็บเอาไว้แล้ว

หน้าบริษัทกรุงเทพเหล็กกล้าบนถนนเทพารักษ์นะคะในจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ชาวเน็ตเนี่ยเขาแชร์คลิปนี้กันเยอะมาก
เพราะต้องการตามตัวเจ้าของรถเก๋งสีขาวคันนั้นมารับผิดชอบครับ
คุณน้าสมพงศ์นะคะภรรยาของคุณลุงเกียรติศักดิ์เนี่ยเขาก็บอกว่า
ครอบครัวเนี่ยมีอาชีพขายลอตเตอรี่กันทั้งบ้าน
ปกติแล้วสามีเนี่ยจะปั่นจักรยานไปขายลอตเตอรี่ตรงจุดเกิดเหตุเช้ามืดเป็นประจำ

อืม

เออ รถมาเสียบเลยเห็นกล้องผู้ใหญ่ แล้วรถมาเสียบเลย
การเขาดูกล้องทีเนี่ย เห็นแล้ว กระเด็นไปนู่นเลย เห็นเห็นแล้วใช่ไหมครับ เห็นแล้วเห็นแล้วคลิปอยู่ที่ตำรวจอ๋อครับครับ โดนโดน

ที่ลุงกิติศักดิ์แกไปนั่งถอนหญ้าอยู่ตรงถนนเนี่ย

แกจะต้องถูกชนจนเสียชีวิต
ด้วยความแรงขนาดนี้แล้วก็ไม่จอดไม่ช่วยเหลือด้วย
ใช่ค่ะชนแล้วหนีไปเลย คือ
คือถ้าคันนี้จะมองเห็นหรือจะเบรก
หรือว่าจะหยุดช่วยเหลืออะไรบ้างเนี่ย

แต่อย่างที่บอกว่าเขามามอบตัวแล้วนะคะลองฟังเหตุผลเขาหน่อยดีไหม
คือเขามามอบตัวหลังเกิดเหตุหนึ่งชั่วโมงนะคะ

ใช่ค่ะขับรถคันนี้แหละมาเลยนะคะที่สพบางเสาทง

พอถึงจุดเกิดเหตุเขาวูบ

แล้วรถก็เลยเสียหลักไปชนคุณลุงเข้า
เขายอมรับว่าเขาขับหนีไปจริงเพราะเขาตกใจ

พอตรวจสอบเห็นว่าป้ายทะเบียนของตัวเองหลุดหาย

เห็นว่าตัวเองขับชนคนจริง
ตรวจจากกล้องหน้ารถถึงรู้ว่าขับชนคนจริง

ก็บอกว่าคุณลุงแกขายลอตเตอรี่มานี่นะสิบห้าสิบหกปีแล้วนะคะ
นิสัยของแกก็คือแกเป็นคนรักความสะอาด
ถ้าแกเห็นขยะเห็นต้นย่าอุดปากท่อระบายน้ำ

เพราะแกกลัวฝนตกแล้วท่อตันมันจะทำให้เกิดน้ำท่วม

หลานสาวเองนะคะหลานสาวของคุณลุงก็บอกว่า

ไม่โอเคมากที่คนขับชนลุงกระเด็นขนาดนั้น

อย่างน้อยถ้าหยุดช่วยเหลือกันสักนิดเนี่ย
อะไรอะไรมันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ ใจมากทำใจทำใจยังไม่ได้ เพราะว่า เหมือนเขาชนเสร็จแล้วเขาไปเลยน่ะ แทนที่เขาจะจอดดูเราสักนิดก็ยังดี
แบบนี้นะ คนเราเนอะก็รู้ว่ากลัวกลัวตกใจน่ะใครก็กลัวก็ตกใจแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างน่ะ

มันจะชนอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจาก

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตหลบหนีไม่หยุดให้การช่วยเหลือในที่เกิดเหตุนะคะ ครับ
ก็ต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะ เพราะ ว่าเขาบอกเขาไปตั้งหลักอยู่ชั่วโมงหนึ่ง ใช่ ค่ะ ใช่
มันก็เลยมีคำถามคือเอาละเขามามอบตัวแล้วนั่นแหละมาพบตำรวจแล้ว
แต่มันก็มีคำถามว่าถ้าป้ายทะเบียนคุณไม่หลุด
หรือถ้าคุณไม่ได้ไปดูกล้องหน้ารถคุณจะมาไหม
ก็คงมานั่นแหละเพราะเข้ามาใช่ไหมสุดท้ายเขาก็มาพบตำรวจนะฮะ
หลังจากที่เกิดเหตุไปชั่วโมงหนึ่งนะฮะ